กันบ้างดีกว่าคู่นี้ไม่ได้เลิกกันนะคะแล้วก็มีแต่ขยันสร้างธุรกิจสร้างเรื่องดีให้กันและกันด้วยค่ะสำหรับ
ธันวาสุริยจักรนั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่างานละครเนี่ยแน่นเอียดยาวเหยียดขนาดไหนแต่ธันวาไม่

ทั้งคู่ไปเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นกันที่เชียงใหม่
ล่าสุดเจ้าตัวเตรียมเดินหน้าเปิดร้านของหวานในกรุงเทพอีกด้วยนะคะ
แต่จะหวานขนาดไหนหวานเหมือนคู่นี้หรือเปล่านะคะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ลิ้มรองรสชาติก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
เปิดที่เซ็นทรัลลาดพร้าววันที่วันที่วันที่ยี่สิบเก้านี้แล้ว

มันก็ก้าวไปอีกสเต็ปหนึ่งที่แบบว่าเราแบบ

เราก็แบบไม่ได้โฟกัสแค่การแบบแสดงอย่างเดียวอะไรอย่างนี้

ก็ยังเป็น นักแสดงคนหนึ่งที่แบบว่ารักในการแสดงอยู่
ก็ตามนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวก็อดใจรอกันนิดนึ

แต่ว่ารอก่อนก็ดูความหวานของเจ้าของร้าน